แล้วข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้ก็เกี่ยวกับเด็กนักเรียนคิดดูสิม สาม ฮะ
พี่เบิร์ดดอมฟังน้ำแข็งเล่าข่าวนี้นี่
จะนั่งเอามือกุมเลยหรือเปล่าก็ไม่รู้

เนี่ยของลับของน้องมสาม มันเน่ามันบวม ครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ พี่สงสัยเขาว่าขู่บังคับ มันปริ
แปลว่าน้องไม่ได้อยากจะฉีดไง
แต่รุ่นพี่ บังคับ ฉีดสารบางอย่าง รุ่นพี่ขู่ เหรอ
แล้วกลายเป็นว่า ของลับของน้องคือมันจะขาดอยู่แล้ว

เรื่องนี้เนี่ยร้องไปถึงคุณกันจอมพลังดอมคิดดูสิน้องเขาเดินไม่ได้

คือทุกคนต้องช่วยพยุง เดินจะไม่ไหวอยู่แล้วอะค่ะ
คุณกันจอมพลังนะพาน้อง

น้องนิวอายุสิบห้าเองพี่อยู่มสามมาพร้อมกันกับคุณแม่
น้องนิวเรียนอยู่ที่โรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่ง
อยู่ที่เมืองคอนค่ะนครศรีธรรมราช
ต้องมาหาคุณหมอเลยที่โรงพยาบาลเลอลักษณ์
จะรักษาการติดเชื้อที่อวัยวะเพศ
เพราะว่าน้องนิวโดนรุ่นพี่ที่โรงเรียนแกล้ง
แกล้งอะไรแบบนี้ เล่นอะไรแบบนี้ อืม
บังคับฉีดสารบางอย่างเข้าไป
จนไอ้นั่นของน้องเน่าอักเสบ
แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะคือพี่ฉีดสารใช่ปะ
บังคับน้องไม่พอเอามือถือมาถ่ายคลิปเอาไว้ด้วย
ตอนทำหมอตรวจดูปรากฏว่า
ของน้องมีอาการติดเชื้อตั้งแต่ตอนฉีดแล้ว
แล้วมันทำลายอวัยวะเพศเส้นประสาทถูกทำลาย

ก็ต้องเอาพวกสารแปลกปลอมออกให้หมด
ถึงจะกลับมาใช้งานได้ตามปกติ

สิ่งที่น้องกังวลสิ่งที่แม่กังวลคือเรื่องนี้นี่แหละ

จริงมันเกิดขึ้นตั้งแต่เดือนสิงหานะวันที่หนึ่งสิงหา
ลูกกลับมาถึงที่โรงเรียนแล้วลูกร้องไห้เลย
แม่ก็ถามเป็นอะไรลูกนิว
น้องนิวก็บอกว่าโดนรุ่นพี่มสี่ลากเข้าห้องน้ำ
แล้วบังคับฉีดอะไรบางอย่างเข้าไปในของผม
แม่ก็เลยพาน้องไปหาหมอเพราะว่าตอนนั้น
พอแม่ดูแม่บอกโอ้โหของลูกชายบวมมากแล้ว
หมอก็ผ่าตัดไปแต่ก็ยังไม่หาย
กลายเป็นลูกปวดทรมานมาก
เวลาจะทิ้งช่องทีน่ะคุณผู้ชมปวดแสบปวดร้อนเลยนะ

รุ่นพี่เขาถ่ายคลิปเอาไว้ด้วย
แล้วเอาคลิปนั้นไปแชร์ให้คนอื่นดูผมอะอายอาย อืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งผมก็เจ็บแสบทรมานมาก
ทีนี้พี่เขาขู่
ถ้าเกิดผมไม่ยอมเขาจะฆ่าผมให้ตาย
ตอนนั้นตอนทำเราได้ร้องหรือว่าขอความช่วยเหลือก่อนไหมคะตอนนั้น
พี่ก็บอกว่าถ้าถ้าร้องหรือว่าหรือว่าขอความช่วยเหลือ

ข่มขู่เราแบบนั้นตอนนั้นเรารู้สึกยังไงบ้าง

เราได้ร้องเอะอะโวยวายเสียงดังไหมครับ

แม่ของน้องนิวบอกแบบนี้ว่าพอเกิดเรื่อง
แม่ก็ไปแจ้งความแล้วก็ปรึกษากับทางโรงเรียน
แม่บอกว่าโรงเรียนส่งกระเช้ามาให้
แล้วก็มีเงินพันหนึ่งแล้วก็บอกว่า
คุณแม่ถ้าเกิดว่าคุณแม่เอาเรื่องของลูก
คุณแม่ไปแจ้งความ จริงไม่อยากให้แจ้งความเลย
เพราะว่าถ้าเกิดแจ้งความลูกแม่คงไม่ได้เรียนที่นี่อีก
อ้าว อันนี้ขู่นี่ อันนี้ขู่นี่
แม่รับไม่ได้จริงคุณผู้ชม
แม่ก็เลยไปแจ้งความแล้วไม่ใช่แค่แจ้งความอย่างเดียว
คุณกันคุณกันจอมพลังต้องช่วยเหลือแม่นะ

คุณกันก็เลยรับปากจะช่วยเหลือนะคะ
แล้วล่าสุดพอฟังฝั่งแม่ไปแล้วใช่ไหม
เราก็ต้องให้พื้นที่กับทางโรงเรียนออกมาชี้แจงด้วย
โรงเรียนเนี่ยมีตัวแทนที่ออกมาชี้แจงเป็นอาจารย์ฝ่ายปกครองค่ะ
ซึ่งก็บอกนะบอกว่าโรงเรียนไม่ได้นิ่งเฉยนะ

นักเรียนที่อยู่ในวันที่เกิดเหตุบอกว่า
การกระทำนั้นมันเป็นความคึกขนอง
ไม่ได้มีใครบังคับไม่ได้มีใครข่มขู่ให้ทำ
ลองฟังฝ่ายปกครองดูค่ะ หลังจากที่สอบถามไปแล้วนะครับ ทั้งพยานก็ให้ให้ ให้ให้ให้ข้อมูลว่า
ใจให้ฉีดเองเป็นความคึกขนองของวัยรุ่นน่าจะไปดูจากคลิปอะไรต่างๆนะครับนั่นแหละแล้วก็หลังจาก
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคือฝ่ายปกครองบอกนะ
บอกพยานให้ข้อมูลว่าน้องนิวเต็มใจให้ฉีดเอง
แล้วมันเป็นเรื่องความคึกขนองของวัยรุ่น
ฝั่งที่ฉีดน่ะฝั่งรุ่นพี่มสี่น่ะ
เขาก็ยินดีจะรับผิดชอบจะดูแล
แต่ว่าเรื่องนี้โรงเรียนเองเขาบอกว่าพร้อมจะให้ความร่วมมือเต็มที่นะ
ในการตรวจสอบข้อได้จริงถ้าเกิดใครผิดก็ว่าไปตามผิด
แล้วหลังจากนี้เดี๋ยวจะติดต่อไปทางแม่ของน้องนิว

แต่สิ่งที่คุณแม่ของน้องนิวเขาคาใจคือไอ้ตอนที่เกิดเรื่องใหม่ๆทำไมติดต่อไปที่โรงเรียนแล้วโรงเรียนเอากระเช้ามาให้ก็จริงเอาตังค์มาให้
ก็จริงแต่ทำไมถึงมีการบอกว่าอย่าไปแจ้งความ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวลูกแม่จะไม่ได้เรียนหนังสือที่นี่ ทำไมต้องมีการพูดประโยคลักษณะนี้ออกมา อืมอืม